ไปหาของกินอร่อยเรียกได้ว่าเป็นเมนูสตรีทฟู้ด
หากินได้ตามข้างทางแต่หาที่ไหนก็ไม่เหมือนกับร้านร้านนี้
เด็กวัยรุ่นเขาบอกว่าลุงขายตัวใหญ่นี่บทยาวๆได้ไหม
ถ้าบทยาวๆได้เขาจะซื้อ
สวัสดีครับผม นายทรงเกียรติวิทูวินิตหรือลุงเฮงครับผม
การบดปลาหมึกนี่มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว

ครับปลาหมึกที่ใช้นี่ก็จะเป็นปลาหมึกกล้วยนะครับผม

ก็คือของปัตตานีและปานบุรีครับผม
เพราะทางสองจังหวัดนี้ปลาเขาหอมแล้วก็ไม่เค็ม
ถ้าเป็นปลาปานบุรีก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ ครับผม
ถึงหนึ่งร้อยบาท
แล้วถ้าปัตตานีก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย บาท
เดี๋ยวลุงจะบดให้ดูว่ามันจะยาวสักเท่าไหร่ดีนะครับผม
ซึ่งตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทครับผม
ครับก่อนอื่นลุงต้องแยกชิ้นส่วนปลาหมึกตัวนี้ก่อนนะครับผม
เพราะว่าปีกมันใหญ่หัวมันโต
มันจะย่างพร้อมกันทีเดียวไม่ได้
ก็เป็นลุงเองนะลุงชอบไฟแรงเพื่อให้ปลามันนุ่มแล้วเราก็จะบดให้เร็วขึ้น
ครับเดี๋ยวลุงจะย่างตัวเลยนะครับผม
ปกติแล้วทั่วไปเขาก็จะย่างและบดก็คือจบ
แต่ของลุงนี่จะย่างและบดแล้วกลับมาย่างซ้ำอีกหนึ่งครั้ง
เพื่อให้มันกรอบทานง่ายขึ้นครับผม
กลิ่นก็หอมหวานขึ้น
เริ่มแรกเลยที่เกิดการชอบกันก็คือความยาว
พอหลังจากนั้นได้กินตัวแรกไปก็ความยาวไม่เกี่ยวแล้ว

โหยาวมาก

ปลาหมึกปิ้งทำไมมันยาวขนาดนั้น
ก็เป็นเรื่องราวแปลกเมนูปลาหมึกบดปลาหมึกย่างนี่โอ้โห